พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อครับสำหรับตลาดหุ้นไทยกันบ้าง
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับมีแรงเทขายออกมา
ถ้าถามว่าปัจจัยอะไรในช่วงนี้จะมีมาส่งผลต่อนักลงทุนมากน้อยขนาดไหน

ตลาดหุ้นสำคัญของสหรัฐของจีนของไต้หวัน
เขาก็หยุดทำการด้วยเมื่อวานนี้นะครับ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้รอดูว่าเปิดตลาดมาแล้วจะส่งผลอย่างไร
และภูมิภาคนี้จะตอบรับกับ ปัจจัยการลงทุนอย่างไรบ้างนะครับ
หุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด จุด
ติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะครับ
มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ล้านบาท โดยประมาณ
เดี๋ยวเดือนหน้านี้แหละน่าจะมีปัจจัยที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนพอสมควร
ต้นเดือนมิถุนายนเลือกตั้งอังกฤษ

ส่วนราคาทองคำเมื่อวานนี้ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท
ขายออก สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ

และคำแนะนำสำหรับการลงทุนในช่วงนี้
เช้าวันนี้เราพูดคุยกันกับคุณสินธนันบุญยอด
และคุณธนรัฐอิสรกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ก็ตลาดหุ้นไทยนี่เมื่อวาน นี่ อยู่ในกรอบแคบๆนะ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับเป็น ไงบ้างฮะ ครับครับ
แล้ว volume โดยเทรดโดยรวมนี่อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ล้านบาท
ซึ่งถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยรายเดือนนะครับ
เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราจะเทรดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ได้ไหมพี่ สี่หมื่นถึง ใช่ครับ

แหมช่วงนี้ volume มัน soft ๆลงไปนะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นทางดาวโจนส์ใช่ไหม

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่จริงน่าสนใจนะครับ

แต่คนที่ซื้อสุทธิยังเป็นนักลงทุนสถาบันนะครับ
กับนักลงทุนต่างประเทศอยู่นะยังเข้ามาซื้อตลาดหุ้นไทยอยู่
ซึ่งสอดคล้องกับอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมพี่เอก ใช่

แข็งค่าไปมากเลยครับ อยู่ที่

ต้นปีนี้แข็งค่ามาตลอดนะ

ไปเที่ยวเมืองนอกกันสนุกเลยพี่
และเวลาเราเห็นค่าเงินบาทแข็งค่าเนี่ยเรามักจะเห็นเรื่องกระแสเงินลงทุนใช่ไหมฮะ

มีการไหลเข้านะครับแล้วก็ขอเสริมอย่างหนึ่งครับในเรื่องของกระแสเงินลงทุนเนี่ย
ในสัปดาห์ที่แล้วฮะน้องเนยแล้วก็ท่านผู้ชมครับ
เชื่อไหมครับว่ากระแสเงินลงทุนเนี่ยมีการไหลเข้าติดต่อกันประมาณห้า ห้าสัปดาห์ติดต่อกันแล้ว
โหเงินเข้าในโซนภูมิภาคบ้านเรา

นะครับแต่ที่น่าติดตามก็คือตอนนี้เนี่ยอัตราแรกเปลี่ยนที่แข็งค่าขึ้นมาเนี่ย
เขาบอกว่าเงินส่วนใหญ่อยู่ในพันธบัตรรัฐบาล

เขาบอกว่าประมาณ แปดหมื่น ล้านนะ ซื้อไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยรู้สึกว่ามีข่าวว่าขาดดุล ขาดขาดทุนนะครับแต่อ๋อครับอืม
เป็นการขาดทุนในรูปแบบของค่าเงินนั่นเองเพราะเขาพยายามช่วยปกป้องค่าเงินให้เราอยู่ ครับ

เพราะว่าค่าเงินนี่สำคัญมันไม่ได้เกี่ยวพันเฉพาะการลงทุนอย่างเดียวนะครับ

อยู่ได้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญเนี่ยตอนนี้ทางอังกฤษมีประเด็นอะไรพี่ ครับก็มี

ขยับขึ้นมา นะครับ ใช่ นะครับใน

อยู่ใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ละ ใช่ครับ นะครับ จริงๆก็

เทคนิคแล้วกันพี่เอกก็ถือที่บอกว่ามองภาพทางเทคนิคจะเก็งกำไร
ตลาดหุ้นตอนนี้อยู่ในโซนน่าสนใจ

พันห้าร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยนะครับตลาดก็จะ

ขาขึ้น นะฮะ ใช่ครับ อ่าได้ ครับ อ่ายังอยู่ ในขาขึ้นนะครับ ขอดูหุ้นเลยดีกว่า ในสไลด์ ถัดไปนะครับ เลือกหุ้นให้เลยดีกว่าพี่เอก ตอน นี้มีตัวไหนน่า สนใจบ้าง อ่า โอเค นะครับ ตอนนี้เรา

ตัวแรกที่เลือกมาทุกคนต้องรู้จักนะ ถ้าเกิดใครบินบ่อยๆ แอร์เอเชียหรือ เอ เอ วี นั่นเองนะครับชื่อย่อของเขาภาพเป็นยังไงบ้างครับใช่ครับ ถูกต้องฮะ นะครับ นะครับก็ราคา

แต่เรามองเป็นโอกาสนะครับเพราะว่าเราซื้อในช่วงที่ราคาหุ้นมันลงมา

ว่าลงมาตรงไหนน่าสนใจนะฮะก็คือราคามันลงมาแถวสักประมาณ หก บาทตรงนี้แหละนะครับ
ก็กรอบตามสไลด์ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเวลามันลงมาที่กรอบด้านล่างหรือแนวรับที่ หก บาท

เป้าหมายมองที่ประมาณหกบาทแปดสิบครับ โอ้โห
ถือว่าราคาหุ้นเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างร้อนแรงมากทีเดียวนะครับ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับแล้ว

คลื่นจะพอไหมแต่ข่าวออกมาแล้วนะครับ

ถ้าดูจากชาร์ตโครงสร้างเนี่ยนะครับเราคิดว่ามีโอกาสที่จะกลับไปที่เดิมได้นะครับ
คือแถวประมาณโซน สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาท นะฮะ ครับ โอ้โห นะ ก็เป็นสองตัวที่ฝากไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง ภาพสวยดี นะครับแต่สไลด์สุดท้ายพี่เอกเอาอะไรมาฝากท่าน
ตอนนี้ก็มีทางเลือกแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่บอกว่าพยายามจะมองหาหุ้นที่เป็นลักษณะของการ
จ่ายเงินปันผลสูงมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ
แล้วก็รวมถึงหุ้นที่เป็นลักษณะของการเล่นในเชิงการ ภาพสูง สวย
อ่านะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับท่านผู้ชมค่อยๆศึกษาไปทีละตัวนะครับว่าแต่ละกลุ่มเป็นยังไง
แล้วเอาไปค้นหาดูนะว่าธุรกิจแต่ธุรกิจเขาทำอะไรใช่ไหมครับพี่เอก
ถูกต้อง ครับ ครบถ้วนครับ ครบถ้วนนะครับขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมคำแนะนำสำหรับการลงทุน
เฉพาะใครที่วันนี้เงินเดือนออกแล้ว
อยากจะหาช่องทางให้เงินทำงานแทนนะครับ
ลองดูครับนี่คือทางเลือกเพิ่มเติม